ดูการเมืองกันหน่อยนะฮะวันนี้นะฝากไปถึงวันเลือกตั้ง
สิบสี่พฤษภาคมเลยนะเปิดไทยรัฐทีวีดูเลยนะฮะ
เดี๋ยวมีรายการพิเศษก่อติดการเลือกตั้งกันด้วย ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรี
ลาราชการนะฮะ เพื่อเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นเหนือ
ไปหาเสียงกับพักรวมไทยสร้างชาติ ไปพร้อมกับคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
หัวหน้าพักนี่นะครับ พอไปถึงเชียงใหม่ก็ไปที่
วัดยางพวงก่อนอำเภอเมืองไปไหว้พระ ไปสักการะอนุสาวรีย์พญามังรายมหาราช
จากนั้นนางกิ่งการณเชียงใหม่ผู้สมัครสสเชียงใหม่เขตสี่ของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ
นำผู้สมัครสอสอเชียงใหม่ของพรรคสิบเขตเลยนะฮะ มารดน้ำขอพรแบบล้านนา
ค่ะ เนื่องในเทศกาลปีใหม่ไทยที่ผ่านมา พร้อมกับอวยพรขอให้บิ๊กตู่ได้กลับมาทำต่อ
ได้เป็นนายกอีกครั้งค่ะนี่ฮะจากนั้นก็ออกมาพบปะประชาชนนะครับ
นี่ลงตลาดเดินสายหาเสียงไปตลาดก้อมแถววัดยางกวง
แถวนี้มีสื่อต่างประเทศมานะคุณอรัชพร
เขาก็พยายามเข้ามาสัมภาษณ์ลุงตู่นะ นี่มีคำถามนี่บอก
แปดปีนี่มีกระแสต้องการให้นายกออกไปเนี่ย มันมีการเลือกตั้งนะคะว่า
เลือกตั้งครั้งนี้ก็มีกระแสข่าวว่านายกไม่ยอมให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ทำไมถึงไม่ยอมไม่อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลง อืม

ไม่ได้ไม่ได้ตอบใช่ไหมคะ ไม่ได้ตอบอะไร
มีล่ามมาด้วยใช่ไหมหรือมีเสียงคนไทย

หลังจากนั้นก็ไปที่ตลาดก้อมนะฮะ
นี่ก็มีคนมาให้การต้อนรับนะครับให้กำลังใจ
ตลาดก้อมอยู่ติดกับวัดยางกวงนะครับ
แวะชิมข้าวซอยร้านลุงประกิจนะฮะ
ร้านเก่าแก่ดั้งเดิมของพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ไปเชียงใหม่อรัชพรต้องไปกินข้าวซอยร้านนี้นะ

นี่ร้านลุงประกิจนะฮะ
แล้วก็ไปต่อที่ดอยม่อนแจ่มนะครับ

เพื่อรับฟังปัญหาเกี่ยวกับที่ดินที่ทำกินนะครับ
แล้วก็ไปที่ตลาดนัดศรีบุญเรืองที่อำเภอแม่ริมนะฮะ
นี่บิ๊กตู่ก็ใช้โทรโคงนะครับ
แล้วก็ขึ้นรถปลาใสหาเสียงพูดคุยกับชาวบ้าน
มันมีช่วงหนึ่งอะสิฮะท่านผู้ชมครับ
ผู้สมัครสอสอเชียงใหม่ของพักก้าวไกล
มาหาเสียงที่ตลาดนัดศรีบุญเรืองพอดีเหมือนกัน

ปะกันพอดีเลย เออนี่เลยมีการตะโกนถามกัน ว่าทำไม ยังไง
ไม่เอาทหารออกจากการเมืองให้ทหารเนี่ยให้กองทัพเนี่ยทันสมัย

ทางฝั่งกองเชียร์ของรวมไทยสร้างชาติเขาก็ไม่พอใจ

มันจะใครจะปกป้องชายแดนให้ผมถามหน่อยดิ

ไปรบชายแดนไป ไปเฝ้าชายแดน

บางทีคน

คนไม่รักก็พูดเยอะ Bye bye, see you. I love you. รักอยู่นะเจ้า อ่า

ถ้าเฉพาะเรื่องนโยบายเรื่องเกณฑ์ทหารเนี่ย
ก้าวไกลเขาบอกเกณฑ์ทหารต้องด้วยความสมัครใจ
ยกเลิกการเกณฑ์ทหารทันที

แคนดิเดตนายกพักรวมไทยสร้างชาติบอก
ใครจะปกป้องประเทศและชายแดน
ถ้ายกเลิกเกณฑ์ทหารเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ปืนคนละกระบอกเลย

ไปดูบิ๊กป้อมกันหน่อยดีไหมคะ ครับ
วันนี้จดหมายมาอีกฉบับแล้วค่ะ
จดหมายเปิดใจฉบับที่
สิบ ฉบับที่สิบ อุ้ยฉบับที่สิบแล้วเหรอเนี่ย
เรื่องชัยชนะที่ไม่ก่อความร้าวฉาน
พี่อุ๋ยสังเกตสีสิมันมันมีความหมายไหม
ชัยชนะที่ไม่ก่อความร้าวฉาน
ชัยชนะสีน้ำเงิน ร้าวฉานสีแดง

ก็อาจจะหมายถึงสองสีสองคั่ว

เขาบอกว่าตอนนี้การหาเสียงก็เริ่มแสดงออกด้วยการโจมตีกันรุนแรงมากขึ้นอีกแล้ว
จะเห็นว่าระดับผู้นำของพักการเมืองกลับมาเล่นงานคนที่มีความคิดแตกต่างกับตัว

ขนาดขับไล่สายส่งให้ไปเสียพ้นจากแผ่นดินไทย
ใครอะ ลุงป้อมหมายถึงใครอะ
อะความเป็นไปที่มีแนวโน้มแบบนี้ย่อมถือว่าอันตรายอย่างยิ่งต่อการอยู่ร่วมกันเป็นชาติ
ผมเลยต้องมาย้ำอีกครั้งว่า

นอกจากต้องร่วมกันก้าวข้ามความขัดแย้ง
ซึ่งผมก้าวข้ามความขัดแย้งมาก่อนหน้านี้แล้วอย่างเงียบๆ
คำตอบชัดเจนคือการแก้ไขรัฐธรรมนูล
จากบัตรใบเดียวมาเป็นบัตรสองใบหารร้อย
ที่แม้แต่ผู้นำในธรรมเนียบรัฐบาล
ก็ส่งสัญญาณผ่านคนใกล้ชิดว่า
ต้องกลับเป็นบัตรใบเดียวและปาร์ตี้ลิสต์หารห้าร้อย
เพื่อความได้เปรียบของพักร่วมรัฐบาล
และตัดโอกาสชนะของพรรคฝ่ายค้านที่เป็นพรรคใหญ่
เป็นผมเองที่เห็นว่าจะใช้อำนาจทำแบบนั้นไม่ได้
ถึงเวลาที่จะต้องจัดการให้การเมืองเดินหน้าไปโดยยึดหลักการประชาธิปไตย
แม้วันนี้จะมีคนโจมตีว่าผมเป็นเผด็จการจำแลง

ผมอาจจะอธิบายจิตวิญญาณประชาธิปไตยที่มีในตัวผมอย่างไม่ชัด
ซึ่งผมเชื่อว่าผมทำได้และผมต้องเป็นคนทำ

เป็นรูปที่เขาขึ้นไม่ใช่รูปโปรไฟล์รูปที่ขึ้นในโพสต์

เป็นจดหมายเปิดผนึกบ้างล่ะจดหมายเปิดใจบ้างล่ะ
ฉบับแรกน่าจะเป็นเรื่องประเด็นที่ลุงตู่แยกพักออกมา

บิ๊กป้อมนี่แหละจะสามารถก้าวข้ามความขัดแย้งแล้วก็ทำให้เกิด
ความปรองดองได้ ใช่เพราะเขาบอกเขาก้าวมาแล้วตั้งแต่ที่
ยอมให้มีการแก้ไขบัตรเลือกตั้งเป็นสองใบแล้วเป็นสูตรหารร้อยจำได้ไหม
ไม่ต้องรอทำหากได้เป็นรัฐบาลหรือว่านายกทำมาแล้ว
ในรัฐบาลเนี่ยชุดที่เพิ่งหมดวาระเนี่ย
เออ อ่า อ้าวล่าสุดศาลปกครองสูงสุดวันนี้นะครับ
สั่งปปชเปิดเผยรายงานการไต่สวนคดีบิ๊กป้อม
ยืมนาฬิกาเพื่อนยังจำได้ไหม
จำได้เป็นวลีเด็ดอยู่ช่วงหนึ่งเลย
ทุกวันนี้ใครยืมนาฬิกายังมีใช้คำเรื่องยืมนาฬิกาเพื่อนกันอยู่
คือเรื่องนี้เนี่ยสารปกครองสูงสุดสั่งให้ปปชเปิดเผยรายงาน
ไต่สวนคดีนี้ให้กับคุณวีระสมความคิดภายใน สิบห้า วัน
ให้เหตุผลว่าเมื่อคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร
ได้มีคำวินิจฉัยให้สำนักงานปปช และปปชเปิดเผยข้อมูลรายงานการแสวงหาข้อเท็จจริง
และการรวบรวมพยาหลักฐานเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการไต่สวนคดีของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
จงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินอันเป็นเท็จตามคำขอของนายวีระสมความคิดและมีผลผูกพันให้สำนักงานปปช.
และปปชต้องปฏิบัติตามพรบข้อมูลข่าวสารของราชการพศสองห้า
ดังนั้นการที่สำนักงานปปชและปปชไม่เปิดเผยข้อมูลดังกล่าวแก่นายวีระ
จึงเป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนด
ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูเพื่อไทยหน่อย
วันนี้พักเพื่อไทยเนี่ยนะฮะไปหาเสียงที่จังหวัดหนองคาย

คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย

คุณพานทองแท้ชินวัฒน์แกนนำพักด้วย

อืมเอาแวะนั่งเลยเหรอ
คือทางเจ้าของร้านนี่บอกกับคุณเศรษฐาเลยบอก

ใครมานั่งดื่มกาแฟที่นี่เป็นนายกทุกคนนะ

นายกยิ่งลักษณ์ก็เคยมานั่งแล้ว

แม่เจ๊ตีเข้าใจพูดนะเออ
ตีบอกถ้าใครมามาดื่มกาแฟร้านนี้มาสั่งกาแฟร้านนี้
คือเจ๊ตีจะขายกาแฟใช่ไหม
คุณเศรษฐานี่สั่งอะไรเนี่ยชาดำเย็น

แต่ถ้ากาแฟละชัวร์

จากนั้นก็ไปปราศัยต่อที่อำเภอโพนพิสัยนะครับ

ผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อ นะฮะ
ก็ได้ปราศัยถึงคลิปในโซเชียลที่เขาแชร์กัน
บอกเป็นคลิปการซื้อเสียงจากหัวคะแนนของพักหนึ่ง
ที่เกิดขึ้นที่พลวิสัยหนองคายนี่แหละ
คุณอดิศรว่าอย่างไร ลองฟังนะฮะ ผู้หนึ่งปราศัยอีกผู้หนึ่งปราเงิน
แต่ว่าคนโพนพิสัยกับคนขอนแก่นนี่คือกัน มึงแจกมองไหนกูไปมองนั่นคือกัน แจกเลย แจกให้โรงพยาบาลเก่งไปเลย อ่าเอา

พรรคเพื่อไทยเปิดเวทีปราศัยที่สนามกีฬาบ้านวังสะพุงจังหวัดเลย
ขอดูเมื่อสักครู่หน่อยคุณอรัชพรเห็นไหม

วันนี้เนี่ยช่วงนี้แถวภาคอีสานกรมอุตุเขาเตือนอยู่

นี่ไงนี่เวทีนี้ก็พรมเลิกขึ้นเปิดขึ้นเลยอะค่ะ อ่า
แต่คนปลาใสก็สู้ไม่ถอยนะฮะ

คุณเศรษฐาที่ขึ้นปราศัยเนี่ยบอกว่าขอให้คนเมืองเลยช่วยเป็นสักขีพยานต่อหน้าสื่อมวลชน
นี่มาเลยแล้วนะจากหนองคายมาเลยแล้ว อ่า ค่ะ
ว่าพรรคเพื่อไทยยังไงไม่จับมือกับพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐอย่างเด็ดขาด
นี่ประกาศชื่อสองพักชัดเจนเลยนะ คุณเศรษฐาประกาศบนเวทีเลยนะ
แคนดิเดตนายกออกมาพูดเอง
บอกไม่จับอย่างเด็ดขาดสองพักนี้ในการตั้งรัฐบาลเพราะสองพักนี้เมื่อแปดปีที่แล้ว
ร่วมกันปล้นอำนาจ ประชาธิปไตยไปจากประชาชนคนไทย
เพราะฉะนั้นสองพักนี้กับเพื่อไทยคุณเศรษฐาบอกขอต่างคนต่างอยู่
ไม่จับมือร่วมกันอย่างแน่นอน อย่างนั้นเลยเหรอ
เราพูดไปหลายหนแล้ว ว่าพรรคเพื่อไทย มีความตั้งใจ ที่จะเป็นรัฐบาลพรรคเดียว
เราไม่ต้องการจะร่วมกับพรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติ
พี่น้องเป็นสักขีพยานให้กับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ว่าพรรคเพื่อไทยไม่จับมือกับสองพรรคนี้ ชัดเจนนะครับ
ไม่ต้องมาอยู่ข้างๆไม่ต้องมาอยู่ใกล้กันต่างคนต่างอยู่
อ่าเดี๋ยว
นี้เชื่อไหมรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐต้องมีแกนนำพูดถึงเรื่องนี้

ไปดูก้าวไกลกันหน่อยค่ะคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ผู้ช่วยหาเสียงพักเก้าไกลเดินสายช่วยผู้สมัครที่ชนบุรีแล้วก็ฉะเชิงเทรานะคะ
ยังคงย้ำอยู่แหละว่าปัญหาของประเทศไทยมันอยู่ที่โครงสร้าง
อย่างเช่นงบประมาณไปกระจุกอยู่ส่วนกลาง
บาลก็พากันแก้ปัญหาแบบขอไปทีปะบ้างผูบ้างทำให้การแก้ปัญหาของประเทศมันจบไม่ได้สักทีมีหลายคนที่ไม่เชื่อว่าประเทศไทยจะดีกว่านี้ได้บอกเลือกไปก็เหมือนเดิมนั่นแหละก้มหน้ายอมรับชะตากรรมดีกว่า
คุณธนทรบอกว่าอย่าเพิ่งหมดหวังกับการเมืองกับประเทศไทย
มันยังดีกว่านี้ได้ ถ้าคุณเลือกก้าวไกล อันนี้คือสิ่งที่คุณธนาธรพูด
จะสร้างประเทศไทยที่ดีกว่านี้ให้ทุกท่านเห็น ว่าการ
แก้ปัญหาของประเทศไทย ต้องแก้ปัญหาที่ต้นตอ
โอกาสพวกเราเข้าไปทำครับ